มาเริ่มที่เรื่องราวดีของน้องคนหนึ่ง
อายุแค่เก้าปีเท่านั้นเองอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
แต่ว่าน้องเขามีความบกพร่องทางร่างกายแขนขาพิการเนี่ยนะคะ
แต่หัวใจเป็นนักสู้แล้วก็เป็นศิลปิน
ฝึกวาดภาพจนเรียกได้ว่านี่แหละคือสิ่งที่ชอบ
แล้วก็คิดว่าจะเป็นอาชีพเลี้ยงตัวในอนาคต

ใช่นี่แหละค่ะน้องยูโรหรือว่าเด็กชายพิสิทธิ์นารี
เป็นนักเรียนชั้นปฐมศึกษาปีที่๒
โรงเรียนไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียว
จังหวัดนครราชศรีมานะคะ

แต่น้องบอกว่าไม่ใช่อุปสรรคในการเรียนศิลปะเลย

ใช้เท้านี่แหละค่ะหนีบดินสอวาดภาพออกมาตามจินตนาการได้อย่างน่าชื่นชม

ใช่ส่วนผู้ที่คอยดูแลเนี่ยนะคะ
ก็คือนายคติพฤษธิระทิติ
เป็นครูผู้พิการนะคะที่ต้องนั่งรถเข็นตลอดเวลา

มาสอนทักษะการวาดเส้นระบายสี
น้องยูโรเองก็ตั้งใจฝึกฝนอย่างจริงจัง
ดูจับคล่องของคุณชนะจับปากกาดินสออีก

จริงค่ะคุณค่ะจะใช้เท้าเราไม่ได้คุ้นเคยถูกไหม

แต่น้องนี่นะคะถือว่าหนึ่งล่ะมีพรสวรรค์
ก็คืออาจจะเป็นสิ่งที่ฟ้าส่งมาให้เขานะ
ใช้มือใช้ไม่ได้ก็ใช้เท้าแทนในการหยิบจับอะไรต่าง
แล้วก็ยังมีพรแสวงคือมีความพยายามมุ่งมั่น

ฝึกเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนนะ
แต่พัฒนาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สามารถเริ่มจากวาดภาพได้สวยคมชัด
แล้วก็ยังวาดสีระบายสีได้อย่างสวยงามด้วยเนี่ยคุณดูสิ
คล่องแคล่วมาก

คือมีเรื่องมีราวแล้วก็ลายเส้นชัดเจนเนี่ยนะคะ
ถือว่าเป็นตัวอย่างของเด็กที่มีทั้งพรสวรรค์พรแสวงที่สำคัญ
ไม่เอาเรื่องของร่างกายเรื่องของเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต

มุ่งมั่นตั้งใจแบบนี้เราต้องปรบมือชื่นชมให้น้องเลยนะคะ
เดี๋ยวรอโตขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวโอ้โหจะได้เห็นที่เป็นศิลปะที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้

ศิลปินอาจจะเป็นศิลปินระดับโลกเลยก็ได้